ใบระกามีรูปทรงเป็นครีบเรียวโค้งและปลายแหลมคล้ายใบมีดดาบ
อยู่ตามหลังคาโบสถ์วิหารวางเรียงประดับอยู่บนแนวยาวของนาคสำรวยหรือตัวรวยระหว่างช่อฟ้าและหางหงส์
แถวของใบรกามีลักษณะคล้ายครีบของพญานาคและยังมีคติว่าใบรกาคือขนปีกพญาครุฑอีกด้วย
นอกจากรูปคล้ายครีบพญานาคและขนปีกพญาครุฑแล้วใบระกายังมีที่ดัดแปลงเป็นลวดลายอื่นๆเช่นลายน่องสิง ลายหอยจับหลัก ลายลายใบเทศและลายกนกต่างๆ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน